ดูเหตุการณ์นี้หน่อยมีนักท่องเที่ยวเขาไปพักที่โรงแรมที่กาญจนบุรี

นอนอยู่คืนเดียวถูกลักทรัพย์เนี่ยทรัพย์สินหายไปเนี่ยเกือบล้าน

ข้างห้องก็โดนข้างห้องนี้โดนน้อยหน่อย

อ้าวเดี๋ยวคอยดูกันแล้วกัน

นี่คุณปอนะครับอายุสี่สิบสามปีเป็นคนสงขลา
มาร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนบอกไปกับครอบครัว
เข้าพักโรงแรมแห่งหนึ่งที่กาญจนบุรี
ทีนี้พอเข้าพักเราจะหลับเราจะนอนเราเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหม
เราก็ถอดพวกทรัพย์สินต่าง ใช่นาฬิกงนาฬิกาแหวนเวิร์ดอะไรต่างๆใช่ไหม นี่ดูห้อง
ตรงนี้นะฮะดูไว้ก่อนนะครับคุณปอเนี่ยถอดสร้อยคอทองคำ

ทองน้ำหนักรวมสิบเอ็ดบาทห้าสิบสตางค์ดูสิ ทองเส้นเบอร์เลอร์เลย

นี่ฮะวางเอาไว้วางเอาไว้นะ

มีแหวนเพชรแหวนทองอีก
นะมีเงินจำนวนหนึ่งวางไว้บนหัวเตียง
รวมมูลค่าแล้วเนี่ยเจ็ดแสนกว่าบาท

ก็หลับฮะตื่นมาตอนเช้าหายครับ

ก็เราก็นอนอยู่ในห้องนะไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ

หายอย่างไร้ร่องรอยห้องก็ล็อกอย่างดี

แล้วพบว่าคนที่อยู่ห้องข้างกัน
เขาชื่อคุณพินโยอายุสี่สิบเก้าปี

ของคุณพินโยห้องข้างเนี่ยเงินสดหายเจ็ดพัน

กระเป๋าเงินไปถูกวางทิ้งไว้หลังห้อง
นะเงินในกระเป๋าเนี่ยหายเจ็ดพัน

เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นยี่สิบเจ็ดเมษายน

พอทรัพย์สินหายก็พยายามหาว่าเอ๊ะ
ห้องเรานี่ก็ปิดหมดนะจากหน้าประตูเราก็นอนในห้อง

คือโรงแรมมันมันจะเข้าทางไหนได้อีกอะ
ระเบียงหลังห้องเหรอหรือยังไงหรือหน้าต่างหรืออะไรยังไง

คือถ้าดูจากด้านในมันคือกระจกนะฮะแต่จากด้านนอกเนี่ยมันเปิดได้

ค่ะ เปิดได้เหรออ๋อมันมีล็อกข้างล่าง
ขอดูภาพด้านในหน่อย ถ้ามีด้านใน
ถ้าเราอยู่ข้างในเนี่ยเราเข้ามาพักนะฮะ มีภาพด้านในไหม

ซ้ายมือใช่ไหมข้างใน อ่าขอดูภาพใหญ่ใหญ่ซ้ายมือข้างในหน่อยได้ไหม
ก่อนจะดูข้างนอกนี่คือ
ผู้เสียหายบอกอย่างคุณปอบอกว่าเนี่ยเข้ามาในห้องยังยืนเล่นกับลูกดูกระจกอะไรตรงนี้อยู่เลย
มันเป็นกระจกนี่ เออก็ใช่ไงโดยไม่รู้เลยว่าข้างนอกเอาดูภาพข้างนอก
ข้างนอกมันเป็นอย่างนี้มันเปิดได้มันเป็นบานเลื่อน

มันเปิดเข้าไปด้านในได้
เชื่อว่าคนร้ายมาทางนี้นี่แหละ เขาก็เลยพาไปเดินไปดูข้างหลัง
ข้างหลังก็เป็นหน้าต่าง ที่สามารถเปิดจากข้างนอกเข้าข้างในได้ ซึ่งก่อนเข้าพักเราเราไม่รู้เลย ไม่รู้ครับไม่มีใครสามารถรู้ได้เลยครับเพราะตรงตรงหน้าต่างทางด้านในก็เป็นกระจกหล่อครับ ผมยังยืนเล่นกับลูกตามปกติหน้ากระจกแต่แต่ ไม่รู้ว่าเป็นหน้าต่างที่เปิดได้ ครับผมที่เปิดจากข้างนอกเข้ามาข้างในได้แต่ข้างในไม่สามารถเปิดออกไปข้างนอกได้ ไม่รู้ว่าข้างหลังเป็น
คือบางทีข้างในมันก็อาจจะดึงออกมาแล้วก็ออกไปได้ใช่ไหม
เพราะข้างนอกมันยังดันเข้ามาได้อะ
นั่นน่ะสิแต่ใครจะไปรู้อะพี่อุ๋ยมันไม่ได้ทำเป็นหน้าต่าง

ก็เรานักท่องเที่ยวอะเราผู้เข้าพักอะ
โรงแรมอันนี้อันนี้โรงแรมเป็นอย่างนี้ทุกห้องใช่ไหม
คือเขาก็ไปถามทางโรงแรมว่ามันคืออะไร
ทางนี้มันเปิดเข้ามาแล้วทรัพย์สินเขาหาย
ทางโรงแรมบอกว่ายังไงรู้ไหม ยังไงคะ
ช่องนี้มันมีมานานแล้วเป็นช่องลับ
เอาไว้ให้พวกเมียน้อยหนีเมียหลวง
ไม่แล้วฮะแล้วยังไงอะ
คือ เขาก็เลยสงสัยว่าเอ้าจะมีก็ไม่ว่ากันหรอก

เออ มันล็อกได้ไหมอะไรยังไงจะได้ระวังตัวกัน

ข้างหลังเป็นกรประตูแล้วมีกรอยู่ข้างนอก
ประตูปิดเปิดได้ก็คือข้างหลังปิดเปิดได้
พอผมถามเขาว่าทำประตูแบบนี้ไว้ทำเพื่ออะไร
เขาบอกว่าเป็นประตูเมียน้อยหลบเมียหลวง
ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นเพราะอะไร
แล้วถ้าถ้าทำแบบนี้ ถ้าเกิดเมียหลวงเข้ามาเมียน้อย

คือไอ้ข้างในเนี่ยมันจะออกไม่ได้เพราะข้างนอกเนี่ยมันเป็นกรอน

เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเฮ้ย เมียหลวงมาเมียหลวงมาจะทำยังไงให้เมียน้อยออกเนี่ย
ก็ต้องมีคนรู้ไปเปิดข้างหลังให้แล้วก็เมียน้อยออกมาเมียน้อยออกมา
เพราะฉะนั้นผู้เสียหายก็เลยบอกว่าก็ต้องมีคนรู้ที่จะเปิดกรอนเข้ามาไง

อย่างน้อยโรงแรมรู้ว่าช่องนี้มีมานานแล้ว
พอถึงรู้ว่าพี่ ห้องของพี่เมียหลวงพี่มาแล้วนะกำลังเดินเข้าห้อง
เดี๋ยวผมไปเปิดประตูข้างหลังให้แล้วให้เมียน้อยพี่กระโดดออกไปอย่างเงี้ยเหรอ

เดี๋ยวให้ตำรวจเขาสืบต่อกันแล้วกันนะฮะแต่ว่าเขาไปแจ้งความตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดเมษายน
คดีไม่คืบวันนี้ก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน